ถึงลูกทุ่งผู้ชายมาอีกหนึ่งเรื่อง

นี่เพจเจ๊เผือกนะคะจริงเอามาจากก็สาวท่านหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นเมียกับลูกทุ่งคนหนึ่ง

ก็ดังมากชื่อเพลงรอคอควอนะคะเห็นหน้าก็โอ้อ๋อเลย
นี่เขาเคยเอามีภาพแต่งงานด้วยนะแต่งงานเมื่อเก้าปีที่แล้วแต่พอดังเสร็จปุ๊บนะคะ
ก็ทิ้งเมียเลยหลอกหลอกผู้ยงผู้หญิงมานอนโอ้โหใช้คำรุนแรงมาก
หลอกมานอนที่บ้านทรัพย์ทรงทรัพย์สินวุ่นวายเลิกโกหกเถอะเธอทำไมมันชั่วอย่างนี้
เรื่องเงินก็ไม่เคยให้ก็คือจะเทเมียนั่นเองก็คือด่าหนักมากนะคะ
ซึ่งดิฉันก็ตามไปเผือกดูค่ะรู้หมดแหละว่าเป็นใครแต่พูดไม่ได้นะคะ
ก็นี่แหละค่ะเขาเป็นเจ้าของเพลงนั่นแหละ

รอคอคอ ตามนั้นแหละเออ
เก่งยิ่งกว่าผีอีกเจ๊ก็ระวังให้ดีนะ
เออไปเจอใครก็ระวังให้ดีนะคุณ